มาดูอีกเหตุการณ์หนึ่งนะครับก็มีการแชร์คลิปกันไว้นะฮะ
เป็นเรื่องของผู้ชายคนหนึ่งนะครับที่คลั่ง
พอคลั่งแล้วก็ควงดาบยาวอ่าเป็นดาบคู่เลยนะฮะอ่า
บุกไปทำร้ายทำลายทรัพย์สินเขาถึงในบ้านของชาวบ้านนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่กระทุ่มแบนสมุทรสาครครับ
เดี๋ยวค่อยๆย่องไปลูกตะกระจกอะ

ได้โพสต์คลิปนะครับชายหัวเกลียนไม่สวมเสื้อคนนี้นะครับ
นุ่งกางเกงขาสั้นควงมิดดาบยาวสองเล่มเดินไปในชุมชน
ลักษณะก็คลุ้มคลั่งนะครับแล้วบุกไปทำลายข้าวของของชาวบ้าน
ที่อยู่ใกล้เคียงเนี่ยพังเสียหายหมดเลยนะฮะนี่ฮะผู้ชายคนนี้ครับ

เจอแบบนี้ทำยังไงเมื่อบุกเข้าบ้านทำลายทรัพย์สิน

ท้องที่สพกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาคร
คือในคลิปเนี่ยจะเห็นว่าพอผู้ชายคนนี้ไปทำลายข้าวของในบ้านหลังหนึ่งเสร็จแล้วนะครับ
คือเหมือนกับจะหมดแรงแล้วนะก็ล้มลงนอนไป ถือมีดดาบคู่เอาไว้ด้วยนะฮะ
แล้วก็มีแม่นะมีแม่ผู้ก่อเหตุเข้ามาเกลี้ยกล่อมให้หยุดการกระทำนะครับ
ว่านุ่มคนนี้น่าจะป่วยทางจิตนะฮะคุณแม่ก็มาเกลี้ยกล่อม
พูดตลอดบอกให้วางมีดดาบแล้วเดี๋ยวจะพาไปหาหมอนี่
ขนาดหมดแรงแล้วก็นอนลงไปแล้วนะครับ ยังถือมีดไว้ตลอดนะฮะ
หลังจากมีการแชร์คลิปนี้ออกไปชาวเน็ตก็วิพากษ์วิจารณ์กันนะครับว่า
เออโอ้โหแบบนี้จะเป็นอาการทางจิตประสาทหรือว่าจะติดยาเสพติดหลอนยาเสพติดอะไรก็แล้วแต่
แต่มันน่ากลัวมาก เกิดผู้ชายคนนี้ไม่ล้มตัวลงนอนเนี่ยจะทำยังไง
เกิดไปฟันไปแทงเขาบาดเจ็บเสียชีวิตจะทำยังไง
แต่ก็มีคนที่มีข้อความ มีข้อแย้งออกมานะครับ
บอกว่าผู้ชายคนนี้ไม่ได้คลั่งยาเสพติด เพราะดูจากคำพูดของแม่บอกว่าจะพาไปหาหมอเนี่ย
น่าจะป่วยทางจิตมากกว่าแต่ป่วยทางจิตก็ปล่อยมาอย่างนี้ไม่ได้
ดูสิฮะ โอ้โหน่ากลัวจริงจริง โห ค่ะ